ได้ตัวบุคคลมาก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวใช้เวลาสักอาทิตย์หนึ่ง
ถือเป็นการทำงานที่ล่าช้าไหมคะท่าน โอ้โหไม่ ล่าช้าไง
เราโคจากอะไรที่เราไม่รู้เรื่องเลยนะอย่างเงี้ยคุณคุณอยู่เฉยๆแล้วมันมีคนมาวางระเบิดคุณคุณไปหากี่วันนะ ฮะ แฟนคลับเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะ การข่าวก็ก็ไม่มีอะไร ก็เนื่องจากว่า เป็นการออกมาจากพื้นที่ทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วก็จากการทำงานของเจ้าหน้าที่ของ ของภาคสี่ก็ออกมา มันทำอะไรไม่ได้
ตอนนี้ที่บอกว่าน่าจะควบคุมตัวได้บางบางส่วนแล้วเนี่ยคาดว่าจะเป็น
เรายังไม่รู้ยังไม่รู้ขอเวลาหน่อยสิจะให้ยืนยันตลอดเลย ถามอยู่นั่นน่ะ
ก็เนี่ยก็ รูปร่างสาธาร ก็ต่างๆนะก็คล้ายๆคลึงกัน คล้ายๆกันสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วรถที่ที่มันยึดมาก็ขโมยมาก็ยึดมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มาระเบิดนะ
ไม่ใช่นะ เดี๋ยวพูดจะเสียหาย
วางกรอบไว้ให้เจ้าหน้าที่ไหมครับว่าจะต้องมีความคืบหน้า อ๋อไม่ไม่ไม่
ไม่เขาทำงานเต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ให้ให้เกียรติเขาบ้างสินะ

ครับขอบคุณ กลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ยตอนนี้ทางภูธรจังหวัดสตูลเนี่ย เขามีเป้าหมายอยู่แล้ว แต่ยังเปิดเผยไม่ได้นะ

จะชั่งน้ำหนักพยานดูเนี่ยครับ
ที่ผมทราบว่าทางผู้การกับรองผู้การก็รายงานว่า
มีถึงเลขสิบสามหลักแล้ว หมายถึงรู้ตัวแน่นอนนะครับ
เราต้องสงสัยไงฮะ นะฮะ
แกะร่องรอยทางกล้อง ซี ซี ที วี อะค่ะ ประมาณก่อเหตุกี่คนได้คะท่าน
ไม่ต่ำสองนะเนี่ย จุดพัทลุงกับจุดสตูลนะครับเป็น
คนกลุ่มเดียวกันไหมครับ น่าเชื่อว่า
ตั้งแต่กี่คนโดยประมาณ ไม่ต่ำ
คาดว่าใช้เวลานานไหมครับกว่าจะติดตามคนร้ายได้
ก็ในชั้นตำรวจนะคิดว่าไม่นานนะแต่นะว่า มันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า
นะผมผมเรียนอย่างนี้เบื้องต้นน่ะ บุคคลต้องสงสัยอะกลุ่มบุคคลเนี่ยได้ถึงหมายเลขสิบสามหลักแล้ว
แต่ว่าศาลจะให้หมายหรือไม่ เพราะไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าก็มีเท่านี้